ฤทธิ์อิโต้บินนี่ไม่ใช่หนังจีนนะ

คือแม่ค้าจอมเหวี่ยงฮะเหวี่ยงอีโต้ใส่รายเดอร์ฮะ
หัวยังไม่ทันแบะแต่เลือดอาบอยู่เหมือนกัน
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์ที่รายเดอร์ถูกแม่ค้าเหวี่ยงมีดอิโต้ใส่
จนหัวแบะเลือดตกยางออกเกิดขึ้นที่เคหะร่มเกล้า หกสิบ

รายเดอร์เราใช้ชื่อว่าคุณเตคุณเตเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงสองทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับ
ผมกดรับออเดอร์จากลูกค้านะคุณฮะ
จากนั้นผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปร้านอาหารอีสานแห่งหนึ่ง

พอไปถึงนะคุณผมนั่งรออยู่ตั้งสี่สิบนาทีแน่
ลูกค้าแชทมาถามบอกว่าอีกนานไหมอาหารถึงจะได้
ผมก็เลยเดินไปถามแม่ค้า

บอกว่าเป็นรายเดอร์มีหน้าที่รอก็ต้องรอ
พี่รายเดอร์ก็โอ้โหทนนิดหนึ่ง
แต่ทีนี้ถูกด่าอีกนะฮะ

เขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตกดยกเลิกออเดอร์ของลูกค้าไปก่อน
จากนั้นก็เดินหันหลังออกมาจากร้านจะเดินไปที่มอเตอร์ไซค์ไปขึ้นรถ
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เมื่อมีมีดอิโต้บินมาจากทางด้านหลัง
แล้วมาโดนที่เท้าจนเลือดไหลคุณ
ไม่โดนหัวแบะนะแต่โดนเลือดตกยางออกเพราะเป็นบาดแผลที่เท้า
ส่วนที่มีคนตั้งคำถามว่ารายเดอร์ไปทำอะไรให้ร้านไม่พอใจหรือเปล่า

คุณเต้ก็ยอมรับแบบตรงบอกว่าตอนที่ผมเนี่ย
โดนทางร้านรุมด่าทอและพูดไม่ดีใส่
ผมก็เริ่มโกรธผมมือไม้สั่นเหมือนกัน
ผมต้องหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบระงับใจ
แล้วผมก็ดีดขี้บุหรี่เข้าไปในร้าน
แต่ผมไม่ได้ทำร้ายใครนะฮะ

พี่คิดแล้วกันว่ามันหนักกว่าที่ผมดีด

ทีนี้ผมไปแจ้งความครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนร่มกล้าไว้แล้ว

ผมนั่งนั่งสักนั่งสักพักใหญ่แล้วพี่
ตอนนี้ผมเดินเข้าไปถามเลขเดินเดินเข้าไปถามเวลาของออเดอร์ว่ากี่นาทีจะได้
เจ๊กี่นาทีกี่นาทีถึงได้ออเดอร์นี้ผมจะได้แจ้งกับลูกค้า
ผมก็บอกว่าสักพักนี่เจ๊ระบุเวลาให้ผมได้ไหม
ผมจะได้แจ้งกับลูกค้าถูกเพราะว่านี่ก็เกือบชั่วโมงแล้ว
เขาก็ใส่เป็นชุดเลยครับใส่ผมเป็นชุดเลย
รุมด่าผมรุมเขาพูดมาว่า
พวกมึงมีหน้าที่รอพวกมึงก็ต้องรอ

แล้วตอนนี้ผมบอกว่างั้นไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกออเดอร์เอง
แต่ผมไม่ได้ไปทำร้ายอะไรเขานะครับแค่ว่ามีเหตุการณ์แค่ว่าผมดีดบุหรี่เข้าไป
ตอนนี้ผมกลับลำได้ ยังยังได้เต็มคำ
กลับลำได้นิดเดียวพี่เขาปามีดเข้ามาหาผมเลย
เป็นมีดอิโต้ครับมีดอิโต้ มีดอิโต้ใหญ่อะครับ
โอ้โหเรื่องที่เป็นเหตุวิวาดกันแบบนี้ต้องฟังความสองด้านดีไหมคุณวราพร
เราไปทางร้านทางร้านชี้แจงมาแบบนี้ครับ
บอกว่าตอนนั้นรายเดอร์คนนี้มาถามว่าต้องรออาหารอาหารอีกนานไหม
เพราะลูกค้าถามมาอ้างว่าลูกค้าถามมา
ทางร้านก็บอกว่าเดี๋ยวให้ลูกค้าโทรเข้ามาที่ร้านเลยเดี๋ยวร้านจะคุยเอง
แต่รายเดอร์ก็ไม่ยอมฮะแล้วรายเดอร์ก็มาใส่อารมณ์กับทางร้าน
แต่พอที่ร้านโทรไปสอบถามลูกค้ากริ้งกร้างไปหาลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้ตามอาหารเลยค่ะ รอได้ค่ะ อืมค่ะ
ทางร้านก็เลยโมโหบอกโอ้โหรายเดอร์ใจร้อนเองหรือเปล่า

แล้วก็บอกรายเดอร์ว่าถ้ารอไม่ได้ก็กดยกเลิกไป
และตอนนั้นก็เห็นว่ารายเดอร์ปลาอะไรบางอย่างเข้ามาที่ร้าน
ด้วยความตกใจฮะเจ๊ก็เลยนี่มีดสะบัดใส่เลย
คือเจ๊ก็ตกใจเจ๊ก็คว่างมีดออกไปเพื่อป้องกันตัวเจ๊บอกแบบนี้
อันนี้ในฝั่งเจ๊นะนี่แต่ไม่รู้ว่าไปโดนไหนเนี่ยโดน
โดน เท้าใช่ไหม เออ โดนเท้าของไรเดอร์นะฮะ โดนที่ เท้าอืม ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวใจเย็นกันนะครับทุกคนครับ